ไปดูเรื่องของไอเดียในการสร้างอาชีพกันบ้างนะ
วันนี้มีไอเดียดีมาฝากที่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านที่เนี่ยเขามีการทำการจักสารหมวกจากเส้นไหลออกมาขายแล้วสวยงามมาก
แล้วจากสารหมวกจากเส้นไหลหรือว่าอุปกรณ์ต่างนั้นมันเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เล่าให้ฟังก่อนนะพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะ

ชาวบ้านเขามีการรวมตัวกันในการจัดตั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์หมวกจากเส้นไหล
หมู่บ้านทุ่งพิกุณฑองนะคะ
ก็มีการแบบสู้กับวิกฤตโควิดสิบเก้าในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะใช้ฝีมือในการสารให้เกิดประโยชน์
ด้วยการนำเส้นไหลมาสารหมวกแบบสวยแล้วก็เก๋ไก่มากเลย
คุณทวินเพียรเพชรอายุหกสิบปีนะคะเขาเป็นตัวแทนกลุ่ม
ก็เล่าให้ ฟังบอกว่า ชาวบ้านนะคะ ใช้เส้น ไหลมา ทำ สาน หมวกแบบ นี้ หัด ทำ ทำได้ ไม่ได้ เองแต่ หัด เพื่อเขาจ
เพราะว่าเมื่อก่อนนะทางกลุ่มได้เคยใช้ไม้ในการสารทำหมวกมาแล้ว
รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้อื่นด้วย
แต่ตอนนี้ไม้ไผ่มันเริ่มหายากขึ้นคุณ

ก็เลยมีการเปลี่ยนจากการใช้ไม้ไผ่มาเป็นใช้ต้นไหลแทนดู
แล้วก็พบว่าของที่สารมาจากต้นไหลมีความสวยงามแล้วก็คงทนมากเหมือนกัน
ก็เลยมีการเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาใช้ต้นไหลแทนการใช้ไม้ไผ่ในการสารนั่นเอง
ซึ่งต้นไหลเนี่ยเขาเรียกกันอีกชื่อก็คือต้นกกราชินี

เนี่ยค่ะนะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนการสารมันเป็นยังไง
คือเขาจะต้องเลือกต้นไหลที่มีอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
เมื่อได้มาแล้วก็จะต้องนำไปตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ
ตากให้แห้งประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
จากนั้นก็จะนำเส้นไหลไปแช่น้ำให้อ่อนตัวลง
แล้วก็มาย้อมสีค่ะย้อมสีตามต้องการเลยครับ
พอย้อมสีเสร็จถึงจะนำมาสารได้
ขั้นตอนการทำเครื่องสารแล้วก็หมวกจากต้นไหล
มันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ

แต่ชาวบ้านเขาก็เลือกจะขายในราคาน่ารัก
รักหมวกเนี่ยขายใบหนึ่งหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาท
แล้วคุณดูสิกว่าจะได้แต่ละใบ
คุณป้าเขาต้องนั่งแบบโอ้โหหลังขดหลังแข็งกันแบบนี้เลยนะ
แต่ละใบก็สวยทั้งนั้นเลยเนี่ยคุณ
แล้วสีสันแต่ละสีก็ แบบแปลก ตาแล้ว ก็มี แบบความ เก๋ไก่นะ ถ้า เขาสั่งซื้อ เรา ส่ง ได้ไหมครับ
ลองดูกันไหมคะใครสนใจอยากจะลองสั่งดูสักใบนะ

กลุ่มผลิตภัณฑ์หมวกจากเส้นไหลหมู่บ้านทุ่งพิกุลทอง
หมู่สิบตำบลชีวันอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์

สวยมากใครอยากจะอุดหนุนหรือรับไปขายอะไร ก็ติดต่อ กันไปได้เลย จ้า ถ้าเขาเขาสั่งซื้อเราส่ง
เป็นการแบบว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ส่งเสริม
กลุ่มแม่บ้านที่เขารวมตัวกันในช่วงนี้ด้วยนะ